มาช่วยกันดูดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่า

ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน

ละมุนเกิดอะไรยังไงกันขึ้น

ระหว่างที่รอทางกู้ภัยมาช่วย

เธอบอกไม่รู้จะทำยังไง

เป็นหลักถงหลักฐานด้วย เซลฟี่เลยแล้วกัน ก็คงจะเจ็บอยู่ แล้วไม่เจ็บเหรอ เออแต่ก็จริงค่ะเวลาแบบอุบัติเหตุแบบเนี้ย
ไม่สามารถขยับตัวได้เพราะไม่รู้กระดูกหักกระดูกแตกตรงไหนหรือเปล่า

เห็นจักรยานยนต์ของตัวเองอยู่นั่นน่ะเห็นไหม

สุดยอดจริงจริงนะครับนี่ฮะกำลังเป็นที่แบบพูดถึงกันในสังคมออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลย
กับการเซลฟี่มุมบนจากหลังคารถกระบะ นี่ครับคือบางคนก็ งุนงงว่าเออ โอ้โห
ไม่เจ็บเหรอเหมือนที่คุณเข็มสอนบอก บางคนก็ก็อดจะขำไม่ได้นะ ยอมใจ
เธอโพสต์ภาพนี้ลงในสังคมออนไลน์นะครับแล้วก็บอกว่า
ฟี่รอรถพยาบาลเช็คอินจุดเกิดเหตุ
นี่ วันนี้เราได้สอบถามไปยังหญิงสาวคนนี้แล้วนะครับ
ชื่อว่านางสาวจินทามาศนาคำชื่อเล่นชื่อหนูนะฮะ
เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสองสิงหาคม
ที่ผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับช่วงประมาณบ่ายโมง
ตอนนั้นกำลังขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์กำลังจะกลับบ้านที่นครปฐม
กระบะคู่กรณีกลับรถกระทันหันเธอขับมาสักห้าสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ได้เร็วมากเพราะว่าเป็นเขตชุมชน
คู่กรณีกลับรถโดยไม่ให้สัญญาณไฟกลับรถในเส้นทึบแบบกระทันหัน
ขับตามมาเบรกไม่ทันชนเข้าด้านข้างประตูของคนขับ
ค่ะ ตัวเธอเนี่ยกระเด็นขึ้นไปติดอยู่บนหลังคารถ
คือเรียกว่ากระบะไม่ต้องหนีไปไหนเลย คือหนูอยู่ตรงนี้แล้ว ค่ะ
หนีหนูไปไหนไม่ได้ส่วนรถก็ล้มคว่ำอยู่ข้างล่าง
คู่กรณีก็ลงมาดูแต่คู่กรณีบอกว่า รถของเขาไม่มีประกันภัย
จากนั้นก็ต้องรอรถพยาบาลให้มาช่วยเหลือเธอก็สำรวจตัวเองแล้วว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
จังหวะนั้นก็คงจะไม่ได้เป็นอะไรมาก ใช้โทรศัพท์มือถือที่ติดตัวอยู่
เปิดกล้องถ่ายรูปแล้วก็รีบถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนที่ทางกู้ภัยจะมาช่วยนำตัวเธอลงระหว่างรอกู้ภัย
ระหว่างนั้นมันก็ต้องถ่ายจากลักษณะแบบนี้ ก็คือเซลฟี่อย่างเงี้ย

จะได้มีหลักฐานว่าเออลักษณะรถล้มมันเป็นยังไงถูกชนยังไงอะไรอย่างนี้นะ
แต่ก็สำคัญเลยนะเพราะว่าสรุปแล้วทางคู่กรณีเขาก็ ตกลงค่าเสียหายอะไรกันไม่ได้
เขาบอกเขาก็ไม่มีประกันอะไรด้วยก็เลยต้องไปฟ้องถึงศาลนะฮะ
กันยายนนี้สารนัดไกลเกลี่ยเจรจารอบแรกนะฮะ
เซลฟี่นี่แหละค่ะจะเป็นหลักฐานอย่างดีเลยเวลาไปศาล
แล้วเธอบอกว่ารอดมาได้จากหนักเป็นเบาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอห้อยพระหลวงปู่ทวดติดตัวไว้ด้วย